ข่าวต่อไปนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะแต่ว่าปกติเราจะเห็นคือ
ผัวไปกินเหล้ากลับบ้านช้ากลับมาโดนเมียต่อว่าใช่ไหม
แต่บ้านนี้ครับเมียไปกินเหล้ามาแล้วก็กลับบ้านช้า
ถูกสามีต่อว่าขู่เมียบอกว่าเดี๋ยวจะไปนอนที่อื่นนะ
หึงเมียห่วงครับเอามีดแทงคอสามีเสียชีวิตเลยฮะ
ตำรวจสภปลวกแดงนะครับเข้าตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาส
ใช้มีดแทงกันเสียชีวิตภายในห้องเช่าหมู่ที่สี่ตะบนมาบยางพร
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับในที่เกิดเหตุในห้องเนี่ย
จานสังกษีเอ่ย เศษแก้วแตกเศษอาหารกับแกล้มก็มีหกกระจายอยู่ทั่วพื้นห้องครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตกู้ภัยปลวกแดงเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปก่อนหน้านี้
แล้วคือนายกมลอุ่นอุราอายุสามสิบสามปี
พี่เขาเป็นรอปภของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือนางสาวสิรินภาศรีโสดาอายุยี่สิบสามปี

ตำรวจควบคุมตัวพร้อมกับมีดปลายแหลมยาวตั้งสิบนิ้วนะครับ
ที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้โดยนางสาวสิรินภาเนี่ย
โอ้โหใช้มีดเนี่ยแทงเข้าที่ลำคอใต้ลูกกระเดือกครับ
หลอดลมสามีเลือดไหลไม่หยุดพลักเลยฮะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
สอบถามนายสอนรามยศปัญญาอายุยี่สิบสี่ปี
เพื่อนที่เป็นรอปภที่เดียวกับนายกมล
แล้วก็วันเกิดเหตุเป็นคนที่นั่งดื่มเหล้า

ช่วงเช้าวันที่เจ็ดพฤศจิกายนก็ตั้งวงดื่มเหล้ากับนายกมลสองคน
กระทั่งภรรยาของนายกมลเลิกงานออกกะดึกกลับมาพอดี

ถ้าเป็นแบบนี้จะไม่อยู่ด้วยแล้วนะ

โกรธแล้วเข้าใจว่าฝ่ายชายเนี่ยจะไปอยู่

จึงถีบเขาที่ก้านคอฝ่ายชายหนึ่งครั้งก่อน
แล้วเข้าไปทุบตีตามร่างกายของฝ่ายชาย
ฝ่ายชายพยายามป้องปัด

กับข้าวตกกระจายเกลื่อนพื้นห้อง

เดินเข้าไปแทงเข้าที่คอฝ่ายชาย

อ่านแล้ว โหดจริง

รีบเอาผ้ามาอุดแผลเพื่อจะห้ามเลือดแต่นายกมลเนี่ย

ที่ผ่านมาทั้งคู่มีปากเสียงกันมาตลอด
แต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นใช้มีดแทงกันตาย

เพราะนายกมลก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี

อย่างที่ภรรยานั้นหึงห่วงครับ
แล้วตัวผู้ชายอะได้ปัดป้องอะไรไหมก็ปัดนะปัดปัดไม่
ไม่ให้มีดมีดเข้ามาใกล้นะ ก็ปัด มันปัดไม่อยู่ไง เพราะผู้ชายมันก็ตัวตัวเด็กด้วยไง
มันแทงปั๊บแล้วมันดึงมิดออกมันเดินเข้ามาห้อง นอนอยู่เฉย แทงเสร็จมันดึงมิดออก
ถ้ามีตังคาอยู่คอชีวิตคนเราอะมันก็ยังรอดอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเลือดมันไม่ออกฮะ
ก็แทงอยู่แต่มันมันดึงออกอะไรไงเลือดนี่พุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ด
เห็นไหมล่ะเลือดปี๊ดปี๊ดปี๊ดอะ
ตำรวจสภปลวกแดงนะครับสอบปากคำนางสาวสิรินภาเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าแทงสามีจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจให้แทงตาย
นะฮะส่วนสาเหตุเนี่ยมาจากเธอเนี่ยแวะดื่มเหล้ากับเพื่อนร่วมงาน
ครับจึงกลัวว่าจะถูกทิ้งทำไปเพราะขาดสติตำรวจควบคุมตัวนางสิริ
และพาผู้ต้องหานะครับไว้ที่สถานีตำรวจนะครับ
ผู้ต้องหาไม่ประสงค์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากกลัวว่าญาติของฝ่ายชายจะมาทำร้าย
ผัวเมียเนี่ยนะเชื่อว่าถ้าไม่ดื่มเหล้าจนเมาไม้
ดื่มเหล้าพอแบบมีความสุขสนุกสนานนะ

ฉะนั้นอย่าดื่มเลยจะดีที่สุด